มาดูกันต่อเรื่องราวของการมูเตลูค่ะ

คือปกติเราก็จะเห็นการถวายเสียงนะคะการรำแต่
คราวนี้ค่ะเต้นเลยค่ะเต้นสะบัดเลยค่ะ
จากค่ายแกรมมิโกค่ะ เต้นแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ
เป็นการบูชาองค์พระพิคเนตแบบใหม่แบบสับนะคะ
ซึ่งงานนี้นะคะสองสาวจัดเต็มจริงนะคะ
ก็คือน้องแป้งราบนะคะเต้นโชว์ซิงเกิลล่าสุด
ขณะที่น้องมิ้วนะคะหยิบเพลงเจ็บกระดองใจโอ๊ยเจ็บกระดองใจ

นะคะเป็นความเชื่อขออนุญาตทางทีมงานแล้วทางคนจัดงานเรียบร้อยค่ะ
ยิ่งพิธีครั้งนี้นะคะเชื่อกันว่าใครมาร่วมบวงสวงจะรวยเป็นร้อยล้าน
เพราะว่าองค์ที่เชิญมาเนี่ยมาจากอินเดียเลยนะคะ
ทั้งน้องแป้งร่ำแล้วก็น้องมิ้วเนี่ยเลยตั้งใจเป็นพิเศษค่ะ
และน่าจะนอกจากจะขอเรื่องงานแล้วนะคะ
ทั้งคู่ยังขอเรื่องสุขภาพด้วย
โดยเฉพาะน้องแป้งร่ำค่ะบอกว่าตอนนี้พี่

หนูห้ามตุ๋ยเด็ดขาดใช้ภาษาวัยรุ่นนะคะ
เพราะเดี๋ยวจะขิดไม่มีแรงทำงานต้องดูแลครอบครัวค่ะ
ก็เลยขอพรให้พระองค์องค์พระพิคเนธเนี่ยค่ะ
คุ้มครองให้แพ่วผ่านจากโรคร้าย
ที่จะมาเป็นอุปสรรคในการทำงานด้วย
เราไปฟังเสียงสองสาวลูกทุ่งหัวใจมูเตลูกันหน่อยค่ะ
ปกติก็จะไปไหว้ท่านตามแบบว่าห้วยขวางหรือสถานที่ต่าง
ไม่เคยแบบร่วมงานบวงสวงแบบนี้เลยค่ะ
เป็นปีแรกแล้วก็รู้สึกถึงความแบบศักดิ์สิทธิ์

ของงานเลยค่ะพี่แจ๊กกะรีนค่ะของงานเท่านั้น
หนูของานแล้วก็อยากแบบว่า
เรื่องสุขภาพเราตอนนี้เราต้องดูแลแม่เนาะ

จะได้มีแรงทำงานเยอะเนอะ

ใช่กลัวตุ๋ยเดี๋ยวขิดแม่
นี่นะคะหัวตุ๋ยเดี๋ยวคิดเดี๋ยวสุขภาพไม่แข็งแรงนะคะ